ถ้าทนายอนัญชัยเป็นทนายให้กับคุณบอสวรยุทธ์ ครับ

รับสารภาพอย่างเสียเบ้นเลยเอ้ย

นั่นแหละครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กแต่คนมันใหญ่
มันไป พูดถึงธุรกิจมันไปพูดถึง ชื่อเสียงวงตระกูล
เราต้องคำนึงถึงสิ่งเหล่านี้ด้วย ไม่ใช่ว่าเราเอามันเข้าว่านะครับ
การทำคดีไม่ใช่ด้วยความสะใจนะครับถ้าด้วยความเป็นธรรมและถูกต้องและเป็นธรรมด้วย
ถูกต้องอะไรถ้าผิดก็ต้องรับผิดแล้วก็ชดใช้และเยียวยา
ยังไงศาลก็รอ ไม่ได้เสียหายอะไรเลย ถูกต้อง รอคือรอลงอาญา
คือการที่คุณไม่ยอมรับความเป็นจริงเนี่ยมันทำให้สังคมเนี่ย
เขาไม่พอใจเพราะมีข้อเปรียบเทียบว่าคุกเอาไว้ขังคนจนไง
เพราะฉะนั้นถ้าผมเป็นทนายของบอส ผมจะแนะนำทำเหมือนกับเสี่ยเบ้นเลย
แก้ไขเยียวยาชดใช้โอเคจบแล้วที่สำคัญเรื่องนี้
ไม่รู้จะเยียวยาใครเพราะว่าดาบเนี่ยแกไม่มีทายาท
ไม่มีผู้สืบสันดารแกไม่มีคนที่จะดำเนินคดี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
จะต้องรวบรวมพยานให้รวดเร็วกันพยานถูก ถูกแทรกแซงถูกซื้อตัว หรือว่ากันพยานเท็จ
เพราะฉะนั้นเรา ผมก็เชื่อเหลือเกินว่าถ้าไปถึงศาลนะครับ
ชั่งน้ำหนักพยานจะชั่งน้ำหนักพยานให้กับพยานครั้งแรกมากกว่า
พยานที่เพิ่งโผล่มาครั้งที่สอง เชื่ออย่างนั้น
ขอคำถามสุดท้ายในฐานะที่เป็นทนายความ
มีข่าวนี้คดีนี้จริงไม่ได้เพิ่งเป็นข่าวหรอกนะคะ
คือตั้งแต่ปีห้าห้าแล้วมันเป็นข่าวดังอยู่แล้วนะคะ
คือทนายอนัญชัยในฐานะทนายความคิดว่าคำจุดไหนของคดี
ควรได้รับคำตอบมากที่สุดคะ
อย่างน้อยก็คือเพื่อให้ปราศจากข้อสงสัยข้อกังขาในกระบวนการยุติธรรมของประเทศ
ผิดต้องรับผิด คำถามเดียวเลยผิดต้องรับผิด
อย่ามา ทำให้กระบวนการเนี่ย มันมันผันแปรไปเพราะว่ามันค้านสายตาประชาชน
แล้วเห็นไหมครับเดือดร้อนกันทั้งระบบเดือดร้อนแม้กระทั่งชื่อเสียงและวงตระกูล